เศร้าๆกินตำบักหุ่งนี่ล่ะจึงใจซื่น
โอ้ย ของแพงพี่ส้ม เฮ็ดกินเองดีกว่าเด้อค่ะ
ใส่แต่ปลาแดก ผู้ใส่ล่ะ เอาเอาตำไปก่อน เอาปลาแดกมาให้แน่
เอ้ยในครัวล่ะ อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้
คุณผู้ชม เมื่อยล่ะ
เสียงฟ้าบ่หันสิมาแต่เช้าเลยบ่โอ๊ยตายเป็นตาย้านได้มื้อนี้ฝน
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ตำบักหุงรอค่ะแล้วได้ยินเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงมา

วันนี้ ฝนทั่วไทยตรวจสอบแล้วเบื้องต้นร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่โอ้ย
แทบจะไม่มีช่องว่างให้หายใจเลยนะคะแล้ววันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเยอะจริง
สี่จตุรเทพมากันแน่นๆสี่ตัวอะดูจากตรงนี้ก่อน
ภาพถ่ายดาวเทียมตอนช่วงเวลาตีห้าห้าสิบนาทีคุณผู้ชมอุ๊ย
ขออภัยนะคะขอนั่งเอาเอาตีนสิ้นนิดนึงนะคะอ่า
ภาพถ่ายดาวเทียมว้ายกลุ่มเมฆที่ทำให้เกิดฝนก้อนใหญ่
และเป็นก้อนสีส้มแบบนั้นแสดงว่าฝนตกหนักนะช่วงเวลานี้เลยนะคะ
ภาคอีสานตอนบนและนอกจากนี้มาแล้วใกล้ขึ้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน
แสดงว่าน่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้เขาจะขยับเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครเช้านี้
ใครยังไม่ออกจากบ้านอย่าลืมหยิบร่มติดมือไปด้วยค่ะ
ส่วนที่บอกว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนสี่จตุร สี่จตุรเทพเริ่มจากร่องฝนค่ะร่องฝนเขากลับมาและอะไรน่ะ
เส้นพันหก พันแปดนั่นมันเส้นลมหนาวนี่ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ
แล้วเขาการที่เขามาของเขาเนี่ยพัดให้ร่องฝนกดต่ำลงมาเรื่อยร่องฝนลงมาเรื่อย
ตอนนี้แตะที่ภาคเหนือของประเทศไทยแล้วแล้วหลังจากนั้น
มันจะขยับต่ำลงมาค่ะเป็นช่วงกลางของประเทศด้วย
นอกจากนี้ไปเจอร่องฝนไปเจอหย่อมฝนนะคะที่บริเวณแหลมยวนทะเลจีนใต้
โอ้ยสามแล้วสามแล้วช่วงนี้ลมมรสุมกำลังแรงขึ้น
จตุรเทพบวกกันปัจจัยหนักแรงเลยฝนทั่วไทยค่ะ
ถึงเก้า ย้ำแบบนี้นะคะ ห้าถึงเก้า ระมัดระวังเตรียมตัว
รับมือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
ใครที่อยู่พื้นที่ริมตลิ่งระมัดระวังน้ำเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนฝนตามช่วงเวลาวันนี้เช้าก็มาแล้วไง
ภาคอีสานก็มีภาคใต้ก็เตรียมเจาะขึ้น
และหลังจากนั้นเบาลงเล็กน้อยช่วงสาย
กลับมาอีกทีเมื่อไหร่บ่ายโมงอุ้ยบ่ายโมง กรุงเทพ มาตั้งแต่บ่ายโมงเลยเหรอไม่ให้คนออกไปกินข้าวกินปลากันเลยเหรอและเนี่ยค่ะลากยาวไปเรื่อย
หลังจากนั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
มันขยับเลื่อนขึ้นไปแถวภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบนและภาคอีสานและจะตกแบบนั้นลากยาวไปจนถึงประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มได้เลย
วันนี้ฝนเยอะจริงและคลื่นก็สูงด้วยนะคะ
ทะเลอันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ส่วนทะเลอ่าวไทยสัปดาห์ที่แล้วคลื่นลมสงบ
สัปดาห์นี้ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะคะ
คลื่นน่าจะสูงได้ประมาณสองเมตร